ต่อกันที่ครอบครัวสุดน่ารักครอบครัวนี้กันบ้างค่ะ
เป็นครอบครัวของคุณกระแตสุภักษรนะคะ
ควงคู่กันมากับคุณสามีคุณหลุยอาทิตย์

นี่ไงอุ้มน้องเจ้าขามาด้วยค่ะ
กำลังหน้าฟัดเลยเนาะน้องเจ้าขาเนี่ย
ถือว่าเป็นครอบครัวที่สุดน่ารักอบอุ่นเลยทีเดียวนะคะ
ได้จูงมือกันมาออกงานแบบพร้อมหน้าพร้อมตาค่ะ
กับครอบครัวของนักแสดงสาวกระแตสุภักษร
ที่ควงสามีคุณขออภัยค่ะคุณหลุยอาทิตย์นะคะ
พร้อมด้วยลูกสาวสุดที่รักน้องเจ้าขาค่ะ
มาร่วมแสดงความยินดีในงานแต่งงานของเชนธนา
งานนี้กระแตก็ยังแย้มถึงพัฒนาการของน้องเจ้าขาด้วยตอนนี้
กำลังจ้ำม่ำน่ารักน่าหยิกแปดเดือนแล้วค่ะ
บอกว่าน้องเนี่ยใกล้จะเริ่มเดินได้และมีคลานบ้าง
แล้วน้องก็เป็นเด็กอารมณ์ดีมากไม่งอแง
อีกทั้งยังบอกถึงแพลนลูกคนที่สองแล้วด้วยนะคะ
ว่าถ้าให้น้องเจ้าขาเนี่ยเลิกกินนมได้เมื่อไหร่เดี๋ยว

เขาดีมากค่ะเขาเขาเป็นเด็ก

มีอยู่ช่วงนึงไม่พูดค่ะตอนนี้เริ่มกลับมาพูดแล้ว
ค่ะใช่ อารมณ์ดีเขาเป็นเด็กอารมณ์ดี

เตรียมรับหมดทุกสถานการณ์เลยค่ะ

ตั๊กก็จะเริ่มแบบจะปรับเตียงยังไงดีอะไรอย่างนี้
อยากมีมากเลยอะ อยากมีแล้วค่ะ
แต่ว่าเขายังทานนมกระแตอยู่อะค่ะ
รอให้เขาแบบหยุดนมกระแตก่อนอะไรอย่างนี้
คนต่อไปอยากมีเป็นผู้หญิงผู้ชายดีคะ?
อยากได้ผู้ชายค่ะแต่นั่นก็แล้วแต่
เขา อยากมีสักกี่คนครับพี่กระแต จริงๆแล้วแค่
อีกท้องนึงก็พอแล้วค่ะ
แต่ที่อยากรู้เนี่ยอยากรู้เคล็ดลับของคุณแม่กระแตนะ
คลอดลูกปุ๊บหุ่นยังดีเช้งกระเด๊ะอยู่เลย

โอ้โหแม่เจ้าหุ่นดีกว่าพวกเราอีก

ใช่ค่ะก็เป็นครอบครัวที่น่ารักนะคะนี่ถ้าเป็นน้องเจ้าขาใช่ไหม
ถ้าลูกคนต่อไปเขาอยากได้ผู้ชายจะเป็นชื่ออะไร
ก็ต้องรอลุ้นกันให้น้องเจ้าขาหย่านมแม่ก่อนนะคะ